อาจารย์ปอสวัสดีครับ แอบยืนอยู่คนเดียวตั้งนาน
สงสัยจะเหงานะคะมานั่งข้างกัน
วันนี้อย่างที่อาจารย์ปอบอกไปจะพอพูดถึงเรื่องราวของความเร็ว
ใช่เราจะมาพูดกันถึงเลขของความเร็วนะคะ
ซึ่งมีคนสงสัยว่าเลขระหว่าง สามเก้า และ สี่
บางคนบอกว่าเป็นเลขของความเร็วแล้วต่างกันยังไงแยกใช้ยังไงค่ะ

ใช่ค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นต้องเข้าใจนะคะว่า สามเก้า เนี่ยก็คือ เก้าสาม
คือสลับกันได้นั่นคือความหมายเดียวกันนะคะ

โดยที่เราจะแจกแจงตัวเลขทั้งหมดออกมาให้ฟังก่อน
อย่างเลขสามเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวอังคาร
เป็นเรื่องของพละกำลัง ชัยชนะการแข่งขัน นะคะ อืม ค่ะ
ส่วนเลขสี่เป็นเรื่องของดาวพุธ
เป็นพลังของการสื่อสารเจรจา

และอีกตัวเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเก้า
จะอยู่ด้วยทั้งสามทั้งสี่เลยคราวนี้
ก็คือพลังแห่งการเข้าถึงในเรื่องของหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรบ้างฮะ
เรื่องที่สองก็คือเข้าถึงภาษาต่างชาติต่างประเทศ
เหมือนเข้าได้สามภพเลยนะคะจะใช้คำนี้
แล้วเรามาดูความเหมือนระหว่าง สามเก้า กับ สี่เก้า ค่ะ

มีเรื่องที่เหมือนคือเรื่องของความเร็ว

เรื่องของความเร็วทำอะไรรวดเร็วกระตือลือล้นไม่มีเฉื่อย ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของโชคลาภ
ทำไมถึงเกี่ยวกับโชคลาภเหรอก็เลขเก้าไงที่เราบอกว่า

ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญแล้วเห็นผลไวด้วย
ดังนั้นก็ค้าขายออนไลน์ได้สบายไม่ว่าจะเป็น สามเก้า หรือ
ทำงานคล่องแคล่ว เออดีเลย เลขนี้คือดีนะอาจารย์
ใช่ค่ะถือว่าสามเก้าสี่เก้าอยู่ในกลุ่มของเลขที่ใช้งานได้เลย
เป็นเลขปลอดภัยนะคะ แล้วมีความต่างยังไงฮะ
ความต่างค่ะ สามเก้าสี่เก้า จะมีความต่างอยู่ตรงที่ว่า
เลขสามน่ะอย่างที่เราบอกเป็นเรื่องของพละกำลัง ของการแข่งขัน ค่ะ
ดังนั้นเลขสามค่ะจะเป็นความเร็วแต่เป็นความเร็วในด้านการใช้กำลัง
ในด้านการแข่งขันการปฏิบัติการลงมือกระทำจริง
แล้วก็จะทำให้ สามเก้า เนี่ยจะชนะในเรื่องการแข่งขันได้มากกว่า
อย่างการออกแรงเนี่ยการเรียนก็อาจจะไวคือกล้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง
กล้าตอบคำถามนะคะไม่รีรอแล้วเรื่องกีฬาด้วยแน่นอนเพราะเป็นเลขของนักกีฬา
เรื่องชีวิตด้วยไม่มีทางหรอกที่ล้มแล้วจะไม่ลุก ลุกขึ้นเองได้เสมออืม
แข็งขันแล้วก็อดทนแพ้ก็แพ้ได้แต่จะลุกขึ้นมาได้เร็วแล้วจะ
อาจารย์ค่ะจะเหมาะกับคนที่ประกอบอาชีพแบบนี้ไหม
จะมีข้อนิดนึงคือ เนื่องจากว่าทุกอย่างใช้พละกำลัง และเป็นคนรวดเร็ว ค่ะ ครับ ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ทำออกไปบางทีลืมคิดกลายเป็นคนมุทะลุดุดันเกินไป
จะเร็วเกินไปคือขาดความยั้งคิดนิดนึงต้องตั้งสติเยอะๆ
ถูกต้องค่ะอาชีพที่บอกก็อย่างที่บอกมีนักกีฬา

เรื่องของผู้เข้าประมูลต่างงานประมูลต่าง

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำน่ะฉลาดอีก

สอบชิงทุนสอบเข้าเรียนต่าง

ดิฉันเป็นนักเล่นหุ้นเหรอคะ
แล้วก็จริงแล้วเกือบทุกอาชีพก็ใช้ได้นะคะ

เก้า สามเก้า สี่เก้า เยอะเกินไป นะคะอย่างนั้น
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหมดแรงอีกเพราะออกแรงเยอะ

กันค่ะ สี่เก้า ก็ยังเป็นเรื่องของความเร็ว
แต่เป็นความเร็วที่มาจากด้านสมอง
สติปัญญาไหวพลิบและการเจรจา
คือเราเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วเนาะ

ก็คือคนที่ใช้สี่เก้าจะทันข่าวทันเหตุการณ์ทันสมัย
บางครั้งเราจะถูกเรียกเลยว่าเป็นเลขนักข่าว

นอกจากฉลาดแล้วยังสื่อสารไวอีก
ค่ะ ก็จะต้องเหมาะกับนักข่าวด้วยนักข่าวควรมีไว้

แต่ว่าคน สี่เก้า เนี่ยต้องบอกเลยว่า

ช้าลงระวังคนข้างไม่เข้าใจ

พอพูดเร็วเกินไปก็ฟังไม่ทัน ค่ะ และอย่างอาชีพที่เหมาะก็คือนักข่าวแหละหนึ่ง ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
ทำให้ไวมากในการที่จะใช้ อิเล็กทรอนิกส์ตัวไหน
หรือใช้เทคโนโลยีตัวไหนเข้ามาประกอบนะคะ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับนักเจรจา

คนที่ทำงานออฟฟิศก็ใช้ได้ นักเรียน
นักศึกษานี่ก็อยากให้ใช้ค่ะ เพราะหัวไวคิดไวนี่ ทำข้อสอบก็เก่ง นะคะอืมอา อืม
นั่นคือทั้งหมดของเลขสามเก้ากับสี่เก้าให้คุณผู้ชมไปลองพิจารณาดูนะ
ใช่แล้วค่ะคราวนี้เราตอบคำถามคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามา
ให้อาจารย์ปอช่วยไขข้อสงสัยกันหน่อยนะคะ
กันก่อนแล้วกันคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะมีเลขสามเก้าสี่เก้าเกี่ยวข้อง
จะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขที่บ้านก็ส่งมาเพิ่มเติมได้

ท่านแรกเลยละกันคุณวิชัยนะคะ
อาชีพธุรกิจส่วนตัวให้เบอร์โทรศัพท์มานะคะ

ห้า สาม หก สาม สี่ เก้า สี่ อ่าเหมาะสมไหมคะ ครบเลยอะ
คุณวิชัยนะคะวันนี้ตามเทรนด์จริงๆเบอร์ โทรศัพท์ ค่ะ
เป็น ห้า สาม หก สาม สี่ เก้า

มีข้อดีไม่ดีไม่ดีอยู่ข้อหนึ่งก่อนเอาข้อดีก่อน

อย่างเรื่อง สาม สี่ เนี่ยเป็นเป็นเลขที่เราถือว่าต้องห้าม

เนื่องจากว่าจะมีศัตรูด้วยปากเป็นคนที่พูดจาอะไรตรงมาก
บางครั้งแบบก็พูดไปด้วยความรู้สึกจริงแหละ

พูดตรงไปลักษณะคล้ายอย่างนั้นใช่ไหมครับ

ถูกต้องค่ะก็อาจจะทำให้มีศัตรูเกิดขึ้นได้

เราก็จะไม่สำเร็จเพราะคำพูดเรานี่แหละ ค่ะ อ๋ ค่ะ
แต่ในเรื่องดีนะคะเป็นคนที่มีลูกน้อง
มีอำนาจบารมีปกครองคนได้ดี
ฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นด้วยเลข
สี่ นะคะ มาสองคู่ไวมาก ๆ คนคนนี้
สมองฉลาดไวคิดไวพูดไวทำไวนะคะ
ถ้ามองถ้ามองโดยรวมถือว่าดีถือว่าผ่านใช้ต่อไปได้
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าในอนาคตรู้สึกว่ามีอะไรเรื่องปาก
ทำให้มีปัญหาเราก็ค่อยเปลี่ยนเบอร์นะคะ

อีกท่านหนึ่งคุณกาญจนานะคะอาชีพค้าขาย
หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้มานะคะคือ
เจ็ด เก้า สาม สอง หก แปด ศูนย์ นี่มี เก้าสาม เกี่ยวข้องนะคะ
คุณกาญจนานะคะ เอาขอข้อไม่ดีก่อนละกันเนาะ ข้อ ครับ

เขาไม่ดีนะคะคุณกาญจนาจะค่อนข้างเป็นคนที่
อารมณ์รุนแรง ออกคำสั่งรุนแรง อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของเงินรั่วด้วยนะคะ
ในเลขของ แปดศูนย์ นะ คะ ค่ะ แปด ศูนย์ ไม่ ดีนะคะ
เหตุที่เงินรั่วส่วนหนึ่งมาจากว่าเราเองก็ชอบใช้ของ

เพราะว่าเลขหกแปดที่พูดถึงเป็นเลขเงินทองก็จริง
แต่เข้ามาเยอะแต่ออกเยอะ
ด้วยความที่ไม่ได้ระวังในการใช้เลย นะคะ อืม อืม
ส่วนข้อดีนะคะมีค่ะ เจ็ดเก้า ถือว่าเป็นเลขของความคิดแปลกแหวกแนว
แล้วก็มีความอุตสาหะในการทำกิจการต่างๆนะคะ ครับ
อย่างที่บอกเป็นเลขแห่งความไวกระตือลือล้น

แล้วไฮไลท์เบอร์นี้อยู่ตรง สามสองหก เล่นกัน สาม ตัวเลย
เป็นเมตตามหานิยมชุดใหญ่
ได้ทั้งเรื่องความอบอุ่นการเจรจาการพูดจาและเสน่ห์ที่มากล้น
ก็ต้องมีจุดด้อยแต่จุดดีก็มีเยอะอยู่
เอาล่ะไปลองปรับลองแก้ไขกันดูนะครับ
เอาล่ะในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
วันนี้เวลาน้อยแต่ว่าใครอยากตามข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกัน